เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าทั่วโลกเลยนะ
เจอกับภัยธรรมชาติไฟป่าก็มีฟ้าผ่าก็มีพายุก็มี

ที่ไหนเกิดอะไรบ้างต้องติดตามในจับตาเตือนภัยค่ะ จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหนความห่วง
เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่

คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดทั่วทุกมุมโลกนั้น
ต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟป่าน้ำท่วมพายุ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงมาจากความแปรปวนสภาพอากาศ
ที่เกิดขึ้นกับโลกของเราครับเรามาเริ่มต้นที่จุดแรกครับ

นี่คือภาพไฟป่าที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาครับ
เป็นภัยทางธรรมชาติที่ยืดเยื้อยาวนานหลายต่อหลายเดือนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
มีบ้านเรือนประชาชนถูกเผาไป สิบแปด หลัง
ประชาชนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนต้องอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัย

ล่าสุดไฟป่าเผาผลาญพื้นที่ไปแล้วกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไร่
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ
เนื่องจากกระแสลมแรงจัดประกอบกับสภาพอากาศที่แห้งแล้ง
ในขณะที่ตอนนี้ชาวอเมริกันหลายต่อหลายคน
ต้องหาวิธีคลายร้อนหลากหลายรูปแบบนะครับ

ทำให้อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นสูงทะลุ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะใน ยี่สิบหก รัฐทั่วประเทศ
ส่งผลทำให้พิพิธภัณฑ์หลายแห่งต้องปิดทำการชั่วคราว
เพราะว่าอากาศร้อนจัดไม่สามารถที่จะเปิดแอร์ได้
โดยหน่วยบริการด้านสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐ
ระบุนะครับว่าชาวอเมริกันจะต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนแบบนี้
ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องวิดีโอ
โทรศัพท์มือถือของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
โดยจากสถิติพบว่าในแต่ละปีนั้น
กลับมาที่เอเชียบ้านเรากันบ้าง
หนึ่งสถานการณ์ที่หลายฝ่ายจับตามองก็คือ

ก่อตัวขึ้นในบริเวณมหาสมุทรปาซิฟิกฝั่งตะวันตก

พัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับจนเป็นระดับโซนร้อน
ก่อนที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไฮลัมประเทศจีน
แล้วก็เคลื่อนตัวต่อไปขึ้นฝั่งที่ฮานอยประเทศเวียดนาม

ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ฝนตกหนัก
ลมกระโชคแรงน้ำท่วมในบางพื้นที่
มีรายงานว่าต้นไม้ใหญ่หักโค้น
รวมถึงถนนหลายสายต้องปิดชั่วคราวนะครับเนื่องจากกระแสไฟฟ้าขัดข้อง
ในขณะที่จีนครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใกล้ภูเขาที่มีชื่อว่าอี้เหม๋ยในเมืองเฉิงตู

หลังจากที่เกิดเหตุดินและก้อนหินจากภูเขาถล่มลงมา
ขณะที่มีรถและผู้คนเดินอยู่เป็นจำนวนมาก
เหตุการณ์ดังกล่าวจะสังเกตว่าผู้คนนั้นต่างพากันวิ่งหนี

โดยกล้องสามารถที่จะจับภาพก้อนหินก้อนใหญ่
ตกลงมาใส่นักท่องเที่ยวคู่หนึ่ง
โดยจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ